นี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ผู้ชายคนหนึ่งครับขี่รถจักรยานยนต์ไปเติมน้ำมัน
แล้วพนักงานปั๊มเนี่ยทอนเป็นเศษเหรียญมาให้

ขี่รถไปต่อไปมีเรื่องกับชาวบ้านชาวช่องวัยรุ่น
ที่อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อถึงขั้นกับเอามีดไล่ฟันเขา
เขาก็แจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจมาระงับเหตุ

สุดท้ายตำรวจเขาทำตามยุทธวิธี

ตำรวจเลยต้องยิงปืนใส่เพื่อเป็นการป้องกันตัว
และสุดท้ายก็ถูกวิสามันฆาตกรรมไปนะฮะ

เห็นไหมฮะโวยวายตะโกนอยู่ตรงนี้ฮะ
คุ้มครั่งพูดจาใส่พนักงานปั๊มเด็กปั๊มเนี่ยฮะ
หลังจากที่ไปเติมน้ำมันแล้วเขาบอกว่า
คือเราจับใจความได้ว่าพนักงานทอนเหรียญให้
เขาเลยไม่พอใจนะฮะ

ก็ไปเอามีดไล่ฟันพนักงาน

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในปั๊มที่อำเภอภาชี

นะครับเนี่ยฮะคนเขาถ่ายคลิปจากมือถือเอาไว้ได้นะครับ

อายุสิบห้าปีเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ย
อยู่ในปั๊มกับเพื่อนสักหกเจ็ดคน

ตะโกนโหกเวกโวยวายใส่พนักงาน
ไม่พอใจที่พนักงานทอนเหรียญมาให้เขา

แต่ในมือเขามีมิดดาบอยู่ยาวมาก

เพื่อนก็เลยถามว่าพี่มองอะไร

ถ้าพี่จะบ้าพี่ไปบ้าที่บ้านพี่เลย

และประโยคนี้แหละครับทำให้ชายคนนี้นะตะโก

แล้วก็เอามีดไล่ฟันตัวคนที่พูด

ทุกคนก็วิ่งหนีกันกระเจิงครับ

ทำให้ทุกคนต่างพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดไปก่อน
แล้วโทรแจ้งตำรวจนะภาพจะ
ลองให้เห็นตำรวจสองนายขี่รถมาถึง

ผู้ชายคนนี้เอามีดไล่ฟันตำรวจ

ค่ะตำรวจสองนายที่เข้าไประงับเหตุ
ก็คือดาบตำรวจประจวบพรมทาอายุสี่สิบเจ็ดปี

ศรีสุพรรณอายุยี่สิบสี่ปี

ดาบตำรวจประจวบเขาบอกว่า

มีผู้ชายคนหนึ่งเมาอารวาสในปั๊ม
ตอนแรกแจ้งว่าเป็นการเมาอารวาสก่อน
ตอนแรกคิดว่าเมาธรรมดาก็ไปถึงขี่รถปุ๊บจอดปุ๊บไม่ทันตั้งตัวชายคนนี้ปรีเข้ามาเอามีดฟันเลยครับเขากับรุ่นน้องต้องทิ้งรถวิ่งหนีครับแต่ตัวเองล้มชายคนนั้นตามมาเอามีดทั้งฟันทั้งแทงนับไม่ถ้วน
อีกนายไม่ทันระวังก็เลยต้องวิ่งไปดึงกระบองที่รถก่อน

ใช้ปืนตอนแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเกรงว่าจะเป็นเรื่องของข้อหาทำเกินกว่าเหตุนะฮะ
ยังไม่ทันไปดึงกระบองครับผู้ชายคนนี้วิ่งถือมีดมานะฮะจะมาฟันอีก
ครับตำรวจนายนี้ก็เลยต้องยิงปืนขึ้นฟ้าตามยุทธวิธีบอกว่าให้หยุดนะฮะ
สุดท้ายคนนั้นที่ทำไม่หยุดก็เลยต้องยิงปืนใส่เพื่อเป็นการป้องกันตัว
แล้วก็แจ้งรถพยาบาลมาช่วยนะฮะรถพยาบาลมาถึงพยายามปั๊มหัวใจคนที่
ก่อเหตุที่โดนยิงเข้าไปนะฮะชายคุ้มครั่งคนนี้ครับแต่สุดท้ายเขาก็
เสียชีวิตในเวลาต่อมาทราบชื่อผู้ก่อเหตุก็คือนายทีมรักการมณีวันอายุ
สี่สิบเอ็ด ปีนะฮะเขาถูกยิงที่ฝ่ามือที่หัวไหล่หน้าท้องและสะโพกเป็น
แผลทั้งหมดสิบเอ็ดแผลด้วยกัน สภาพเขานอนคว่ำหน้าอยู่แล้วก็เสียชีวิต

ขนาดเก้ามมสิบเอ็ดปลอกนะห่างจากผู้ตายสักประมาณสามเมตร
ก็มีมีดดาบที่เขาใช้ไล่ฟันตกอยู่หนึ่งเล่ม
แล้วก็ใต้เบาะรถจักรยานยนต์
เรารู้ว่าเหตุผลที่เขาคุ้มครั่งเพราะอะไร
เพราะจากการไปตรวจสอบพบว่าเขามีบัตรผู้ป่วยจิตเวทอยู่
เป็นประเภทสี่ระบุว่าเป็นผู้พิการทางจิตใจและพฤติกรรม

ไปฟังเสียงตำรวจดาบตำรวจประจวบที่บาดเจ็บนะฮะ

ปืนปืนขึ้นฟ้าเลยปึ้งหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุด

มันตะโกนมันบอกว่าปืนทำอะไรกูไม่ได้อะไรประ
มันมันสะใจไปมันก็จ้วงแทงจ้วง
ผมก็นอนคล้องความแตก

โดนแทงอยู่มันยิงปืนขู่อีกบอกให้หยุดไอ้นี่ได้ยินเสียง
เนี่ยตามที่ดาบตำรวจประจวบเขาเล่าเลย
แล้วที่เห็นว่าผ้าก๊อตพันก็คือเขาถูกฟันที่นิ้วข้างขวาไป

แล้วก็ซี่โครงด้านขวาแขนด้วยนะต้อง

แต่แขนเนี่ยก็โดนก็โดนฟันไปนะฮะ
เพราะว่าตรงซี่โครงเขาหน้าอกเขามันมีเสื้อเกราะอยู่

หัวเข่าก็บาดเจ็บแล้วก็กระดูกสะบ้าเข่าแตกเพราะก็ล้มด้วยนะฮะ

นิ้วมือขวาถูกฟันด้วยเพราะว่าใช้มือนั้นรับดาบไป
แล้วก็ที่หน้าอกก็ฟกช้ำถูกแทงแต่ก็ไม่เข้าเพราะติดเสื้อเกราะเช่นเดียวกัน
ทั้งสองนายก็ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภาชีครับ
ทีนี้ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกกันตะพงนินขำ
ผู้กำกับการสพภาชียืนยันนะฮะ

ตำรวจสองนายนี้ทำถูกต้องตามหลักยุทธวิธีหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าตำรวจสองนายใช้วิธีการยิงปืนขึ้นฟ้า
อันนี้ถูกต้องแล้วตามหลักยุทธวิธีในการระงับเหตุ
เป็นการข่มขู่ให้คนทำเขาหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เอายิงปืนขู่ก่อน
แต่พอคนที่คุ้มครั่งที่ก่อเหตุไม่ยอมหยุด
ก็เลยต้องยิงปืนใส่คือต้องใส่ที่ขาก่อน
เป็นการป้องกันตัวอันนี้ถูกต้องนะฮะ
สำหรับแนวทางในการดำเนินคดีเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ตำรวจด้วย
ก็ฝั่งตำรวจเนี่ยจะมีการตั้งกรรมการสอบก่อนนะฮะ
พร้อมกับเดี๋ยวจะตรวจอาวุธปืนทั้งสามกระบอกมาตรวจสอบก่อน
ว่าเป็นการยิงลักษณะแบบไหนอย่างไรเข้าข่ายเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เพื่อพิจารณาในส่วนของการแจ้งข้อหาตำรวจต่อไป
แล้วก็ในฝั่งของญาติของผู้เสียชีวิตเองก็ต้องประสานญาติ
แต่ญาติเขาอยู่เชียงใหม่นู่นครับนะฮะ
เดินทางมาให้ปากคำแต่ญาติก็บอกว่าไม่รู้เลยว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
มาก่อเหตุถึงอายุทยาได้อย่างไรมาไกลมากเพราะเขาอยู่ถึงเชียงใหม่นู่นเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องฝากคุณผู้ชมแล้วกันเนาะพี่เบิร์ดพี่อุ๋ยครับ
เราก็พูดกันบ่อยว่าถ้าเรามีญาติที่เป็นผู้ป่วยต่างแบบนี้
จิตเวทแบบนี้คุณต้องดูแลให้ดีอย่าให้เขาขับรถออกมาแล้วก็เนี่ยมาคุ้มข้างมาก่อเหตุทำร้ายคนอื่นแบบนี้เนาะ
การนี้ญาติเองก็ยอมรับนะคะว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชระดับที่สี่ นะคะ นั่นสิฮะ นะครับ